ตามความคืบหน้าในการตามหาตัวพรานเก่งหน่อยนะครับ

ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นเวลาหลายวันแล้วนะฮะ

สิงหาคม ปัญหาก็คือว่าพรานเก่งเขาเป็นคนเชี่ยวชาญพื้นที่ป่าแถวนี้มาก
ป่าเขาหนองน้ำเขียวที่บ้านบึงชนบุรี แล้วจะหายไปได้ยังไง ค่ะ
อืมญาติญาติครอบครัวก็มองว่าโอ้โหเชี่ยวชาญการเดินป่าพื้นที่ตรงนี้ขนาดนี้
เข้าไปหาร่องรอยก็แทบไม่มีนะครับ อีกมุมหนึ่ง ก็มีคนบอกว่าหรือว่าจะออกไปที่อื่นแล้ว ค่ะ
แล้วเขาไม่ยอมบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ครอบครัวพรานเก่ง
ให้มาช่วยดูให้หน่อยก็บอกว่าประมาณอย่างเนี้ยพรานเก่งไม่ได้อยู่ในป่าหรอก
อยู่บ้านใดบ้านหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะฮะวันนี้เราได้คุยกับภรรยาของพรานเก่งนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยไปหาที่พึ่งทางจิตใจไปหาร่างทรงหมอดูให้ช่วยตามหาว่าสามีอยู่ที่ไหน
ร่างทรงหมอดูบอกว่าสามียังอยู่ในป่าเพราะตกหน้าผาบ้างขาหักบ้าง
พอฟังก็ใจคอไม่ดีเป็นห่วงมาก ข้อสันนิษฐานที่ว่าพรานเก่งอาจจะไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว
อย่างที่หมอปลาบอกเนี่ย นางสาวอุมาภรรยาของพรานเก่งบอกว่า
ก็รับฟังเช่นกันแต่ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจของเจ้าหน้าที่
ว่าตกลงแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงอย่างหมอปลาบอก
พรานเก่งอึดอัดเบื่อบ้านหนีปัญหาไม่อยากอยู่กับครอบครัว
แล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่นเรื่องนี้เธอบอกว่าถ้าสามีมีอะไรเนี่ย
ก็มาบอกกันตรงตรงนี่เขาหากันมาตั้งหลายวัน
อย่ามาทำแบบนี้อืมข้อสันนิษฐานที่ว่าพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่
แต่ออกนอกพื้นที่ไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่บ้านอื่นเพราะเจ้าชู้
นางสาวอุมาบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้สามีไม่พกเงินติดตัวอยู่แล้ว
จะเอาเงินที่ไหนไปดูแลผู้หญิงแต่หากผู้หญิงคนนั้นมีฐานะ
ดูสามีเธอได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ออกมาบอกก่อนแล้วกัน
ว่ายังมีชีวิตอยู่ไม่ได้หายไปไหน
ชะตากรรมหมอถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงก็คงแย่ล่ะ
แบบถ้าเกิดเจอแบบนี้จริงนะเจอแบบที่เขาไม่มีชีวิตแล้วนะ
ก็ขอให้เจออะยังไงก็ได้แล้วตอนเนี้ย แล้วมีคนเขาทักมาบ้างว่า
อาจจะไม่อยู่ในพื้นที่แล้วอะไรแบบนี้ ก็มีค่ะก็มี
วันนั้นที่หมอปลามาเนอะเราก็เชื่อไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อเขานะ
ไม่ได้ว่าเราลบหลู่เขาอะไรเขาเราก็เชื่อเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดอะ
คือในนี้มันก็น่าแปลกตรงที่ว่าถ้าพูดถึงว่าเขาเดิน
มันก็ต้องมีรอยมีอะไรบ้างเนอะใช่อันนี้คือข้างนอกเราก็อยากให้พวกพี่ตำรวจเขาตามเนอะ
จะให้เราไปตามทุกบ้านบ้านเพื่อนเนี่ยเราไม่รู้จักอะ
แต่คือถ้าจะให้ทิ้งตรงนี้ไปโดยที่เราไปหาข้างนอกอย่างเดียว
เราก็กลัวเนอะถ้าเกิดเขาติดอยู่ในนี้จริงจริงอะ
ใช่ไหมพี่คือมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
คือถ้าเขาไปข้างนอกแล้วเราถ้าเขาติดต่อกลับมาคือเออ
เราสบายใจแล้วมึงจะกลับหรือยังไม่กลับก็เรื่องของเขา
เขาอยากไปก็ให้เขาไปแบบนี้แต่ก็ขอให้ติดต่อกลับมาบอกว่าอยากไป
เออไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมรูปเขาเนี่ยที่ปริ้นออกมา
ไปแปะตรงหัวนอนอะบอกถ้าพี่เป็นอะไรเสียชีวิตไปแล้วหรือ
ยังไงก็ให้เขามาเข้ามิ้งเข้าฝันบอกหนูบ้างว่าอยู่ตรงไหน
อย่างน้อยก็เอาเขากลับมาฟังพระก็ยังดี ทีนี้พอที่ครอบครัวเชิญหมอปลาช่วยมาดู
มาหาให้เนี่ยแล้วหมอปลาบอกโอ้โหเนี่ยเขาติดต่อผมมาก่อนจะเข้าป่าไป
บอกว่าจะมาอยู่ที่บ้านสักเดือนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเนี้ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในป่าหรอกนะครับ
ก็ทำให้ครอบครัวของพรานเก่งค่อนข้างไม่พอใจในสิ่งที่หมอปลาบอก ค่ะ
หมอปลาว่ายังไงไปฟังนะฮะ ผมย้ำวันแรกแล้วว่าถ้าให้เราลงพื้นที่เนี่ย
คำตอบเราเนี่ยมันจะไม่เข้าหูพวกคุณแน่นอนมันก็คือตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เรื่องโทรศัพท์
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าพรานเก่งจะโทรศัพท์มาหาเรา แต่เขาไม่เชื่อน่ะ
แต่ข้อมูลที่เราให้เขาไปเนี่ยทำไมมันตรงล่ะ ทั้งทั้งที่เราไม่เคยรู้เรื่องราว
อย่างเช่น พรานเก่งเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นอาทิเช่นง่ายๆเลย
ยังไม่มีใครรู้เลยว่าพานเก่งไม่เคยมีลูกกับผู้หญิงคนนั้นและไอ้เรื่องโทรศัพท์ผมบอกว่า
เราสามารถเช็คย้อนหลังเนี่ยมันโทรมานานแต่ถ้าคุณสงสัยว่าจริงไม่จริงอะ
เราสามารถให้เครื่องของเราเนี่ย เข้าสู่ระบบ โทรศัพท์ได้ถ้ามันเป็นเรื่องของคดีฟาร์ม
อะเราก็ยินดีไงไม่ใช่ว่าเรามาปกปิดแต่โทรศัพท์เนี่ย เขาโทรมาหาสิบห้า
มันสิบเอ็ดวัน ตอนเนี้ย ดูว่าข้อมูลที่พรานเก่งโทรมาหาเราอะ
มันตรงกับพวกคุณหรือเปล่า สุดท้ายเมียก็ยอมรับว่าใช่
ยอมรับแบบ ไม่พอใจไง นะอย่างที่เช่นเพื่อน

พวกเขาพยายามคิดว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องจับพานไว้
ซึ่งเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยขอโทษนะ
เจ้าหน้าที่บางคน หลายคนนะครับ
โทรศัพท์มาขอบคุณเรานะ

เพราะเขาเนี่ยจะได้พ้นคำคอรหาด้วย
คนจุดนั้นน่ะ รู้อะไรเป็นอะไร

หรอกว่าเขาอยู่ในป่าแต่ผมถามแค่เนี้ย
หมอผีกลัวผีไหม ก็ไม่กลัวผี
พานป่าสามสิบปี อยากจะฝังตัวคำว่า หลงป่าเหรอ ฮะ มันเป็นได้เหรอเป็นเป็นเป็นไปได้เหรอ
ถ้าเขามาพูดความจริงเขามาพูดข้อมูลอะไรอะไรทั้งหมด
ให้กับเจ้าหน้าที่รู้อะ ผมว่ามันจะดีฝ่า
ที่คุณจะแสดงความห่วงแบบนั้น
ไปฟังนายสนอเฟื่องฟูน้องชายพรานเก่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็เดินเท้าค้นหากับเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
หาทุกที่หาตามจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์ของพรานเก่งที่เคยโทรมา
ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยตอนนี้มืดแปดด้านมาก
เขาบอกว่าพี่ผมก็ไม่มีศัตรูที่ไหน
เรื่องยาเสพติดที่เมื่อก่อนเคยยุ่งเกี่ยวตอนนี้ก็เลิกไปหมดแล้ว
ศัตรูที่ไหนไม่น่าจะมีเพราะว่าไอ้เรื่องคดีความเก่าของเขาก็ติดคุกรับโทษทันมาหมดแล้ว

ที่ผมไม่รู้นะเพราะมันเรื่องส่วนตัวเขาแล้วพี่นะ
อยู่ข้างบนก็อยากให้อยากให้เจอมากเลยพี่

สิบวันเนี่ยมีแต่คนล้ากันหมดแล้วชาวบ้าน

คือว่าขาเดินไม่ไหวกันแล้วตอนนี้
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกไงก็ติดต่อกลับมาจะ
จบเรื่องจบราวเพราะว่าพี่น้องพ่อแม่ไม่ไหวแล้วครับ

ถ้าเจอเป็นเป็นขอต่อยสักเพลงนะพี่
เพราะเขาบอกว่าวันที่จับสัญญาณ
โทรศัพท์ของพรานเก่งได้คือสิบห้าสิงหาคม

จุดพบสัญญาเนี่ยอยู่ที่ตีนเขา
ห่างจากจุดอำนวยการค้นหาประมาณสองกิโลเมตร

พรานเก่งจะออกจากพื้นที่ไปแล้วจริง

เดินค้นหาหลายพื้นที่ปรูพรมก็แล้ว
เจอเลยมีแค่ซากสัตว์ป่าที่ตายนะคะซึ่งนายอำเภอบ้านบึงบอกว่ายังไงก็ตามแหละเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ชุดค้นหาจะระดมกำลังปูพรมเดินค้นหาไปที่จุดกรกตารวยเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงมีหน้าผาลึกจะลงไปตรวจสอบดูจะได้สิ้นข้อสงสัยเลยเพราะตอนนี้เอา จริงๆไม่รู้ว่าเป็นหรือตายครับ

เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกสักจุดละกันพื้นที่สีแดงที่เป็นหน้าผาลึก
ถ้าเกิดสมมุติว่าพรานเก่งพลัดตกลงไปจนเสียชีวิตจริง
แล้วเจอร่างทุกคนอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพรานเก่ง
แต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ชุดค้นหาลงไปแล้วไม่เจออีก
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะต้องพูดคุยกับครอบครัวของพรานเก่งแล้วล่ะว่า
เอายังไงต่อดี จะค้นหาต่อไปไหมมีพื้นที่ตรงไหนน่าสงสัยอีก ครับ
หรือจะดำเนินการแบบไหนต่อไปเพราะว่า เอาจริงๆคืออย่างที่นายอำเภอบอกค่ะว่า
มันแปลกหายไปตั้งหลายวันแล้วถ้าเป็นศพจริงมันต้องเจอบ้างแล้วล่ะ
คือการจะยุติหรือไม่ยุติการค้นหาเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางนายอำเภอเนี่ยบอกว่าขอเสาร์อาทิตย์นี้ก่อน

เอาจุดที่อันตรายที่สุดแล้วก็เสี่ยงที่สุดเป็นหน้าผาลึกลงไปก่อน อืม
เพราะถ้าจะให้หยุดตอนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคำคอรหาออกมา
พูดตรงนะ พอหมอปลามาบอกว่าอ๋อไม่อยู่หรอกในป่าเนี่ย ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว

แล้วเจ้าหน้าที่หยุดเลยอันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีคำตอบให้กับครอบครัวว่า
หาจนครบหมดแล้วจุดไหนจุดไหนเนี่ยหาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันมีจุดอันตรายอยู่อีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุดพื้นที่สีแดง

ถ้าไปหาแล้วยังไม่เจออีกเสาร์อาทิตย์นี้ทีนี้ต้องมานั่งคุยกับครอบครัวแล้วว่าจะเอายังไง
ใช่จะเอายังไงต่อจะไปต่อหรือจะหยุด